คุณผู้ชมครับไปดูวิถีชีวิตของลิเกกันหน่อยในยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้
จะแสดงจะให้คนเข้าไปก็ยังไม่ได้เดี๋ยวโควงโควิดมาทำยังไง
ก็อยากแสดงอยู่อยากจะเอาเงินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟต่างค่าคณะลิเกก็ต้องแสดงแบบออนไลน์นะฮะ
นี่บรรยากาศเตรียมครับนะเตรียมที่จะเล่นลิเกครับเรียกคนดู
มีตัวพระตัวนางตัวโกงตัวประกอบนะเร่งแต่งหน้า
แล้วก็แต่งตัวเข้าไปในโรงลิเกครับนี่นันทพบเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ไปไลฟ์แสดงสดกันหน้าเวทีนะครับ
คนดูอาจจะน้อยนิดหน่อยนะคุณผู้ชมนะฮะแต่ทุกคนก็แสดงไปตามบทบาทอย่างเต็มที่
เนี่ยนันทพบเอกอนันต์เนี่ยนะฮะนะฮะก็ไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ในคนดูหน้าเวที
หรือว่าคือเขาไลฟ์ก็จริงนะแต่เขาก็จะให้คนที่ดูในไลฟ์เนี่ย
สามารถจะส่งพวงมาลัยออนไลน์ได้พวงละยี่สิบบาทนะฮะ
ก็โอนเข้าไปแล้วก็ให้แอดมินเป็นคนเอาไปคล้องให้กับลิเกได้
ขณะเดียวกันนะฮะคนที่อยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะ ให้พวงมาลัยได้
หรือว่าคนที่เข้าไปดูหน้าโรงก็เอาพวงมาลัยไปให้เขาได้เหมือนกันนะฮะ
จะรูปแบบไหนก็ได้นะฮะน้องบีนันทภพพระเอกลิเกเจ้าของคณะนันทภพเอกอนันต์
เขาบอกว่าตัวเขาเองกับชาวคณะเนี่ยนะได้ขอท่านเจ้าอาวาสวัดหนองอ้อ
ที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีขอใช้ลานวัดเนี่ยเปิดวิกแสดงลิเกออนไลน์
นะฮะไลฟ์ให้กับแฟนคลับและผู้ชมได้ดูกันทางบ้าน ครับ
โดยไม่ต้องเดินทางมาดูที่โรงลิเกก็ได้นะปลอดภัยจากโรคโควิดสิบเก้าอย่างแน่นอน
นะฮะการแสดงก็จะไลฟ์สดเป็นเรื่องราวครับ ปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตจากทีมงานของชาวคณะ
ร้องเพลงตามคำขอเพื่อแลกกับพวงมาลัยพวงละยี่สิบบาทเท่านั้น
นำรายได้ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่านักแสดงนะแต่ละวันเนี่ยจะมีคนไปดูออนไลน์เนี่ย
ต่ำกว่าห้าสิบคนก็มีการโอนเงินไปให้กันบางคืนแม่ยกก็มีการหอบมาลัยไปให้ถึงหน้าเวทีบ้างก็มี
แต่ว่าก็ให้กำหนดตามมาตรการป้องกันโควิดเว้นระยะห่างนั่งห่างกันนะฮะ
การแสดงนั้นจะเริ่มไลฟ์ตอนสักหนึ่งทุ่มครึ่งไปยาวไปถึงนู่นห้าทุ่มเที่ยงคืนของทุกวัน
นะผู้ชมก็จะมีแม่ยกเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะก็ให้กำลังใจกันทางเฟซบุ๊ค
แล้วก็บางคนก็เอามาอะไรไปให้หน้าเวทีแบบนี้ใครอยากจะให้กำลังใจคณะลิเกนันทภพเอกอนันต์
ก็ไปดูได้ในเฟซบุ๊คชื่อว่านันทพบเอกอนันต์นะครับ
ให้เขาอยู่คู่กับพวกเราต่อไปได้กับลิเกแบบนี้นะครับ ค่ะ